ข่าวนี้ด้วยนะเพราะว่าข่าวนี้ก็ตกออกตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าพี่สู่สุนารีเนี่ยเธอเคยออกมาบอกว่าเธอเนี่ย
เป็นอาการแบบว่าเขาเรียกว่าอวัยวะเพศล็อก
จริงจำได้เลยเธอออกมาบอกว่าตอนเรื่องแบบ
ความแบบว่าเธอก็มีสามีเป็นรุ่นน้องที่อายุห่างกันมาก
มันก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไปปรึกษาหาคุณหมอคุณหมอเพราะว่าเราเนี่ยได้เจอเพื่อนซีอย่างพี่ฮายอาภพร
ฮายก็เลยมาอัปเดตแบบว่าพี่สุเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดแล้วนะ
ตอนนี้โอเคด้วยนะคะส่วนสามีก็คือคุณวาวเตอร์เนี่ยนะ
ตอนนี้ก็เป็นโรคประหลาดก็คือโรคกลัวเสียงฟัน
มีการรักษาจนดีขึ้นด้วยตอนนี้ครอบครัวก็กลับมาแฮปปี้มีความสุขนะจ๊ะ

น้องไม่ปิดตึกแล้วฮะ
จากที่น้องของนางปิดตึก ตอนนี้น้องนางไม่ปิดตึกแล้วค่ะ
ไปไปไปดูนางรักษาด้วยก็เลยไปถ่ายทำรายการเ
เป็นไงบ้างเจ๊อุ๊ยหนูอุ่นก็รู้สึกสบายดีอยากหลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
สามีก็สบายตัวแล้ว
ตายแล้วรู้เรื่องก็ดีจริงเลย